ทุกผู้ชมครับเราเคยเห็น ลักษณะร่องรอยที่ชาวบ้านบอกว่าคือรอยพญานาค
นะตามพื้นบ้านของชาวบ้านก็มีตามรถยนต์ก็มีนะครับล่าสุดนะครับ
มีนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูนะฮะก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับ
นี่ฮะนี่เป็นไอจีของคุณอิมเฟี้ยวฟ้าวนะครับบอกว่านี่คือรอยพญานาค
เป็นรอยพญานาคที่มาแสดงอิทธิฤทธิ์ให้กับลูกหลานได้เห็น ตรงนี้ฮะลานปูนตรงนี้นะครับ
คือคุณอิมเนี่ยเขียนบรรยายเอาไว้พร้อมกับภาพในไอจีส่วนตัวของเธอนะครับ
บอกว่ารอยนี้เกิดขึ้นหลังจากคุณแม่นั่งสมาธิ และทำพิธีที่จุดสร้างสาราปู่อินนคราช
ที่สำนักปฏิบัติธรรมเทพประธานพรโพธิสัตว์อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
คุณอิมเฟี้ยวฟ้าบอกว่าคุณแม่เนี่ยเพิ่งออกจากกรรมฐาน
แล้วช่วงกลางคืนแม่ก็นั่งสมาธินั่งสมาธิที่ฐานพระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่หนึ่งร้อยเก้า นะฮะ
นั่งจนถึงตีหนึ่งแต่นี่เป็นภาพล่าสุดที่เธอเพิ่งไปถึงที่สำนักปฏิบัติธรรมของเธอที่เชียงใหม่นะฮะ
เธอบอกพอเห็นรูปก็โอ้โหขนลุกนะ
เพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยคนงานเตรียมเทพื้นเพื่อสร้างสารา
รุ่งเช้ามีความมหัศจรรย์เกิดขึ้นมีร่องรอยลากเลื้อยอย่างที่เห็นในภาพ
นับว่าเป็นบุญตาจริงเธอบอกว่าปู่อินนคราชเสด็จมาให้เห็น
เดี๋ยวรอยตรงนี้จะเอาทองมาเจิมปิดเอาไว้ทำเป็นสาราปฏิบัติธรรม
วันนี้คุณอิมเนี่ยโอ้โห ไปเลยนะฮะไปที่เชียงใหม่เลยนะครับ
แต่ว่าพอคนเห็นภาพนี้เนี่ยหลายคนก็บอกใช่หรือเปล่า
ใช่หรือไม่ใช่อะไรประมาณอย่างเนี้ยนะไทยรัฐทีวีวันนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับเราก็เลยไปที่สำนักปฏิบัติธรรมเทพประธานพรโพธิสัตว์
ของคุณอิมเฟี้ยวฟ้าวเลยนะฮะได้เจอเธอพอดีเลยนะฮะ
บอกตอนเช้าเนี่ยรู้ข่าววันนี้ก็เลยรีบมาเลย
รีบขึ้นเครื่องบินมาจากกรุงเทพเลยนะครับ แล้วก็พาผู้สื่อข่าวของเราไปดู
รอยตรงนี้ เราลองนับดูได้เนี่ยรอยเลื้อยเนี่ย
เป็นเป็นลักษณะแบบเนี้ย เจอสิบสามรอย แต่คุณอิมเฟี้ยวฟ้าบอกเธอนับได้สิบสี่ ค่ะ
อันนี้บอกให้ฟังเฉยไม่มีอะไรหรอกนะฮะ
ส่วนตัวเธอเธอบอกว่าเธอเชื่อว่าเป็นรอยพญานาคแน่ มาปรากฏให้เห็นเพราะว่าจะมาช่วย
เนื่องจากหนึ่งเมษายนนี้จะมีพิธีบวชเนรที่นี่หนึ่งร้อยรูป
บอกคำเดียวบอกว่าเหตุการณ์นี้ขนลุกเลยนะฮะ แล้วเธอบอกว่าเธอไปเปิดกล้องวงจรปิดในพื้นที่ของเธอดูแล้ว
นะบางคนบอกแหมมันลอยปูนอะเทปูนอะ ลอยอะไรแบบมาลากผ่าน
ดึงของเขิงอะไรแล้วมันเลื่อนผ่านหรือเปล่าเธอบอกเธอไปเปิดกล้องวงจรปิด
ในสำนักปฏิบัติธรรมของเธอดูแล้วเนี่ยไม่เห็นอะไรเลย ค่ะ
ถ้าเป็นงูตัวใหญ่อันนี้มันต้องตัวใหญ่ถึงจะเลื้อยผ่าน
หรือว่ามีใครที่แบบมาลากของอะไรผ่านเนี่ยมันต้องเห็นแต่คืนวันที่เธอ
ที่แม่เธอนั่งสมาธิอะ แล้วเช้ามาแล้วมีรอยเนี้ย
ไม่มีใครมาทำอะไรแถวนี้เลยฮะ
เป็นรอยรอย หนูขอเรียกเป็นรอยพญานาคเนาะ
อันนี้ก็แล้วแต่คนที่เขาคิดอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วก็หนูก็เลยเอาทองมาเจิมท่านอะแล้วคือเรื่องอัศจรรย์คือตรงเนี้ยค่ะ
บริเวณตรงนี้ค่ะจะเป็นรูปปั้นปู่อินนะคะ
ปู่อินนคราชอะค่ะแล้วทำไมเลื้อยไปถึงตรงนู้นอะ
ใช่ แล้วแล้วจริง ๆ แล้ว ถ้าเป็นงู หนูอันนี้ความคิดหนูนะ
แล้วงูไม่กลัวปูนเหรอ คือหนูงงแล้วก็หนูก็ดูกล้องวงจรปิด
ก็ไม่มีงูไทยรัฐเป็นที่แรกเลยที่จะรู้ว่าเนี่ย
หนูกำลังสร้างศาลาปู่อินคราชตรงเนี้ยค่ะ มีประมาณกี่ร้อยสิบได้ปะ
อะไรนะคะ มีประมาณกี่รอยโค้งๆอะค่ะ ตอนนี้นับได้สิบสี่อะค่ะ
คุณจักรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเราก็วิดีโอคอลไปคุยด้วย ค่ะ
แต่คุณอิมบอกโอ้โหดูกล้องวงจรปิดแล้ว อ่า อืม
คือจะให้ดีให้สิ้นสงสัยกันไปเลยคุณอิมก็เอากล้องวงจรปิดมาให้ดูด้วยก็ได้
ใช่ไหมฮะคนจะได้ไม่ต้องไปแบบตีความกันเยอะนะ
เราไปถามคุณเอพระสินนะครับคุณเอพระสินเป็นนักแสดงชื่อดังนะฮะ
ดารานุ่มที่มีความศรัทธาเรื่องของพญานาคก็ส่งภาพเนี่ยไปให้คุณเอดูด้วย
คุณเอตอนนี้ไปทำบุญอยู่นะครับเกี่ยวกับพ่อปู่พญานาคพอดีนะครับ
คุณเอบอกว่าถ้าดูจากในภาพในไอจีของคุณอิมนะ มันก็ทั้งเป็นไปได้ทั้งเป็นไปไม่ได้อะ อืม
บางสิ่งมันก็อยู่นอกเหนือการพิสูจน์อะนะ
คือถ้าจะเอากันแบบจริงสุดจริงมันก็ต้องไปสืบค้นหาความจริงให้เจอ
แต่บางเรื่องเนี่ยถ้ามันหาคำตอบไม่ได้หาความจริงไม่ได้
คุณเอพระสินบอกว่าเอาแบบสบายใจนะ ค่ะ
ก็อนุโมทนาบุญกันไป อืม
สำหรับในกรณีนี้นะครับ ผมมองว่าเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้
พอกัน เพราะว่าบางสิ่งมันเหนือการพิสูจน์นะครับ
แต่ถ้าจะพิสูจน์ก็สามารถลองได้ เพราะว่า
ผมเชื่อว่ากองพิสูจน์หลักฐานในประเทศไทยหรือว่าในประเทศไหนก็ตาม
เขามีทักษะในการค้นหาความจริงอยู่แล้ว อ้าวขึ้นอยู่กับความเชื่อ ใช่